มีคนไปพบนะคะว่ามีโครงกระดูกมนุษย์อยู่ในป่ายูคาลิปตัส
ป่านี้อยู่ในพื้นที่ตำบลดงลิงอำเภอกรรมราศัยจังหวัดกาลสินนะคะ
เวลาที่มีคนไปพบอะไรแบบนี้เขาก็ต้องถามคนในพื้นที่ก่อน
มีคนหายไปไหมในครอบครัวมีใครหายออกไปไหม

เป็นระยะเวลาสามเดือนหกเดือนสิบเดือนอะไรก็ว่ากันไปนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะขอมาดูศพและบอกว่า
เอ๊นี่มันน้าดิฉันเนี่ยดิฉันจำได้
ไม่ว่าจะเป็นลักษณะลักษณะของรองเท้านะคะ
เพราะว่ารองเท้าเนี่ยเป็นรองเท้าแตะสีเหลืองเขียนคำว่าเอ
นอกจากนี้บอกว่าดูฟันแล้วน่าจะเป็นน้า
เพราะว่าน้าเนี่ยไม่มีฟันด้านหน้าสองซี่เนี่ยนะคะ
ก็เลยยืนยันว่าน่าจะเป็นน้าของตัวเอง
ผู้หญิงคนนี้ชื่อวันว่านางสาวสุภาวลัยอรุณปรีนะคะ
เดินทางมาดูศพแล้วก็ยืนยันว่านี่น่าจะเป็นน้าชายของดิฉันเองนะคะ
ที่มีชื่อว่านายนิวัฒน์ภูวงอายุสามสิบแปดปี
มั่นใจมากเลยทั้งเรื่องของฟันหน้าแล้วก็รองเท้าแตะ
น้าชายหายตัวไปสิบเจ็ดเมษายนปีที่แล้ว
หายไปประมาณสิบเดือนแล้วแล้วก็เล่าข้อมูลเพิ่มเติมให้ฟัง
บอกว่าปกติแล้วน้าชายจะชอบเดินละเลาะตามป่าตามทุ่งนา

ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่ามันก็เป็นเรื่องแปลกประหลาดนะ
เพราะหลังจากที่นายเอหายตัวไปญาติพี่น้องชาวบ้าน
เคยออกตามหาและมาตามหาที่จุดนี้ด้วย
ไม่ใช่ไม่เคยมาแต่ไม่เจอนอกจากไม่เจอแล้ว
ยังไม่เคยได้กลิ่นเหม็นเน่าของศพแต่อย่างใด
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าอาจจะมีเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาบังตา
หรือว่าซ่อนศพไว้ไม่อยากให้เห็นช่วงเวลานั้น
อยากให้เห็นตอนที่เป็นโครงกระดูกไปแล้วเนี่ยนะคะ
และมีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยบอกว่า
ก่อนหน้าที่ผู้เสียชีวิตมีชีวิตอยู่

ให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านมาแล้วนะคะ
นั่นแหละก็เลยเป็นข้อมูลที่ทำให้ชาวบ้าน

ขออภัยครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ

ไปส่องหาเลขเด็ดบริเวณที่พบโครงกระดูกด้วยเนี่ยนะคะ
แล้วก็เอาข้อมูลเกี่ยวกับผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย

รอผลการชนสูตรอย่างเป็นทางการค่ะ